ไดอารี่เมียดาราเธอไปติดตามมาเป็นยังไง

แล้วฟังแล้วเข้าใจไหมอะ

ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่

พี่ ตอนนี้ที่พี่หนุ่มข้อมูลที่พี่หนุ่ม

ลีมันก็รอออกมาแถลงอยู่นั่นแหละ เอ้า คุณแม่

เขาว่ากันว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไง

ไปทางไหนต่อเราเราจะไปทางไหนต่อ
แต่ก็ไม่รู้คือเอาจริงก็คือ

แล้วมันยาวเป็นซีรีส์เป็นละครเกินหรือเปล่า

ก็หนูไม่งงคือใครแม่คือใครเนี่ย

โอเคฝ่ายชายมดดำรู้ ว่าเป็นใคร อืม

แต่ตอนนี้คือในเมื่อเขายังไม่มีการพูด
ว่าเป็นใครเนี่ยน้องก็ยังอยู่เฉย

นั่นแยกเรื่องไปไหมพี่ หมายถึงว่าแต่ละวันก็พูดไปเรื่อยๆคนละเรื่องกัน อะไรนะ คือพูดจริงผมก็เข้า

เรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยตลอดอะไรอย่างเงี้ย เอ่อรับรู้บ้าง ในบางเรื่อง

เพราะฉะนั้นผมยังพูดอะไรไม่ได้
มันต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือผม ผมก็มัน โอเค
มันไม่ใช่เรื่องของเราอะ

ฟังฟังแค่มุมเดียวถามว่ารู้ฟังมุมน้องผู้หญิงคนนี้ไหมผมฟัง

ผมคุยกันแล้วผมรู้ผมฟังผมผมฟังเรื่องราวทั้งหมดว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมันคืออะไร
ไม่รู้อาจจะยังฟังไม่ถึงหกสิบนะแต่ฟังแล้ว
แต่ผมขออนุญาตไม่ยังไม่พูดอะไรดีกว่าเพราะต้องรออีกฝั่งหนึ่ง ต้องรออีกฝั่งหนึ่ง
ว่าจะว่ายังไงผมยังไม่มีโอกาสได้คุยกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หรือว่า
อาจจะไม่ได้มีโอกาสเพราะว่าเรา เราไม่ได้รู้จักกัน ค่ะ

ไปฟังแล้วก็ได้ฟังเขามาเรื่อยอะไรอย่างนี้
แต่อย่างนี้พี่หนุ่มโดยบริบทต่างนานาไม่ว่าจะเป็น
โทรคุยกันเลย ผมโทรคุยกับน้องคนนี้เลย ค่ะ
คือสมมุติอย่างนี้คืออย่างที่คุณแม่บอกว่าน้องผู้ชายอยากออกมาพูด
แต่ก็ไม่ได้ระบุถึงแต่ถามว่าบริบทโดยทั่วไป
คนไปเดาคนไปคิดว่าเป็นคนนี้แล้วเขามีสิทธิ์ที่จะออกมาแก้ตัวเลย

ก็คือเขามีมีสองมีสองอย่างหมายถึงตัวน้องผู้ชายใช่ไหม มีสิทธิ์ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดตัวน้องเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาพูดเลยว่าคนนี้หมายถึงเขา ค่ะ
ก็สามารถออกมาพูดได้ก็ยืนยันชัดเจนไปเลยว่าเรื่องราวของเขาเป็นยังไง
ก็สามารถพูดได้แต่ผู้ใหญ่อาจจะยังไม่อยากให้พูด

ก็อาจจะแบบเออรอรอพูดมาก่อน แล้วถึงออกมาพูด
เพราะตอนนี้ถ้าเกิดว่า ไม่มีใครพูดน้องเขาใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยได้ไง
เพราะมันไม่ได้รู้กันทุกคนในประเทศแต่จะรู้ก็จากมดดำนี่แหละ
คุณแม่ตกใจอะไรคุณแม่ตกใจไม่เนียนมาก
เป็นการแสดงที่ไม่เนียนที่สุดที่หนูเคยเห็นมาคุณแม่ คือเมื่อกี้ในตาคุณแม่
คือฉันรู้นะแต่ฉันแสดงออกมาโอ๊ยไม่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เนียนนะคุณแม่ มันเหมือนละคร แบบ ละครซิทคอมที่แบบว่าคนดูดูออกอะ เอางี้แล้วกันแม่อะถ้าเป็นคุณแม่เป็นผู้ชายแม่จะออกมาพูดไหม เออ อะ ทั้ง จนมึงเนี่ยน่าตบที่สุด อืม เอออะ ก็ฉันว่ามันจะต้องพูดความจริงอะใน
ไม่รู้ว่าพี่หนุ่มจะกลัวจะว่าน้องมันก็ต้องออกมาพูด
ความจริงอะใช่ไหมล่ะในที่สุดมันถ้าสมมุติมันโดนหนักขึ้นหนักขึ้นไม่ใช่คนไม่รู้คนเขาก็
เวลาอ่านคอมเมนต์ก็รู้หมดแล้วอะ จริงป่ะเวลาอ่าน
แต่ว่าเรื่องนี้เข้าใจทั้งสองมุมนะ
คืออีกมุมหนึ่งเนี่ยถ้าที่ผมเข้าไปฟังในคลับเฮาส์
หรือว่ามีการมีคนออกมาพูดแทนน้องน้องฝ่ายชายอะ
ผมเข้าใจทั้งสองมุมนะเออมันผมว่ามันเป็นเรื่องของ

เอาจริงแล้วก็ไปคนเราเป็นแฟนกันมาแล้วจบแล้วก็มาแฉกันเอง
แล้วก็เรื่องนี้มันตั้งแต่ก่อนแบบว่าถ้าสมมติเรื่องนี้มันยังไงก็แล้วแต่
แต่ไม่คนอย่างคนเราเข้าไปเสพเราไปอ่านเนี่ย
เราก็ไม่รู้เพราะเขาเป็นเรื่องของคนสองคน
แต่ถ้าสมมุติเรื่องของที่ผ่านมามีการใส่ความมีผู้จัดการดาราเข้ามา
ทุกสิ่งทุกอย่างมันพูดด้วยเรื่องเรื่องของหลักฐาน
อะไรก็ตามแต่ในโลกนี้ถ้ามีเรื่องของสองมุมเนี่ย
มันว่ากันด้วยหลักฐานล้วนๆ ทุกเรื่องในโลกนี้
ไม่มีเรื่องไหนที่จะไม่พูดกันด้วยเรื่องของหลักฐาน เท่านั้นเอง อืม
วันนี้ใครจะพูดอะไรก็พูดได้ แต่สุดท้ายเนี่ยความจริงปรากฏ
มันก็ต้องมีเรื่องของหลักฐานเนี่ย มายืนยันว่าอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่
คนก็ติดตามเหมือนดูซีรีส์แบบในโซเชียลเลยที่แบบออกอาทิตย์ละตอนอะไรอย่างนี้